ต่อกันที่จังหวัดราชบุรีครับเขามีเหตุการณ์เจ้าหน้าที่รักษาป่าไม้เขาไปจับกลุ่มขบวนการลักลอบตัดไผ่รวก
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนได้ทั้งคนที่ทำผิดห้าคนแล้วก็ของกลาง
แต่ระหว่างการจับกลุ่มดันมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งเอาปืนมาไล่ยิงแล้วก็ชิงตัวประกัน
หมายถึงว่าชิงตัวผู้ต้องหาไปพร้อมกับรถบรรทุกไผ่รวก
โอ้โหเป็นถึงผู้ช่วยผู้เหยียบบ้านแต่ว่ามาทำแบบนี้ซะเองก็ถือว่าผิด
นี่คือผิดเหลือเกินนะฮะไม่ยอมที่จะช่วยปกป้องป่าแต่ว่าก็มาทำผิดซะเองซะด้วยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบเจ็ดมกราคมตอนประมาณสี่โมงเย็นนะฮะ
เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าได้เข้าไปตรวจยึดรถบรรทุกอีซูซุสีฟ้า
ทะเบียน แปดสอง สามหนึ่งเก้าห้า ราชบุรีบรรทุกไม้ไผ่รวบความยาว สองจุดห้า เมตร
จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดมัดทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ลำ
มีการลักลอบตัดในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะฮะป่าฝั่งซ้ายของแม่น้ำพาชี
ในพื้นที่บ้านหนองปากทางหมู่ที่หกนะฮะตำบลอ่างหินอำเภอปากท่อ
พร้อมคุมตัวชายห้าคนซึ่งเป็นผู้ต้องหาลักลอบไปตัดไม้ไผ่รวก
เขาก็คุมตัวเพื่อรอตำรวจมาจับกลุ่มแต่ทันใดนั้นเนี่ย
มีนายสุริยนต์ชมภูพันธ์หรือว่านายยนต์อายุห้าสิบสองปี
ซึ่งเป็นถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่นะฮะตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงพร้อมกับภรรยา
ขับรถกระบาดตอนครึ่งเข้ามาไม่ทราบทะเบียนค่ะนะฮะ
แล้วก็เอาปืนลูกซองยาวยิงข่มขู่เจ้าหน้าที่เปิดทาง
ชิงรถบรรทุกไผ่ลวกแล้วก็ ชิงผู้ต้องหาห้าคน
หลบหนีไปจากจุดเกิดเหตุแล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีครับ อืมทีนี้คุณผู้ชมพอตอนช่วงค่ำของวันนั้นเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าเนี่ยติดตามตามรถบรรทุก
ไผ่รวกได้ก็ขอเข้าตรวจค้นปรากฏว่าตัวนายสุริยนต์เนี่ยนะใช้อาวุธปืนลูกซองยาว
แล้วก็ใช้วาจาก้าวร้าวข่มขู่ห้ามบอกว่าเจ้าหน้าที่
อย่ายุ่งกับรถบรรทุกคันนี้นะทีนี้เจ้าหน้าที่หน่วย
ป้องกันรักษาป่าเขาก็เลยต้องแจ้งตำรวจ
สภ.จอมบึงให้มาตรวจสอบด้วยแต่ยังไม่ทันที่ตำรวจ
มาถึงจุดที่เกิดเหตุเลยคุณผู้ชมปรากฏว่าตัวนายสุริยนต์เนี่ยโทรหาพวก
จนมีชาวบ้านเนี่ยสามสิบคนเข้ามากดดันเข้ามาข่มขู่เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่า
แล้วก็ขนไม้ไผ่รวกลงจากรถบรรทุกทิ้งไว้ข้างทาง
ชิงตัวนายสุริยนต์กับรถบรรทุกเนี่ยหนีไปโอ้โหทีนี้เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าก็ถ่ายคลิปถ่ายรูปเอาไว้เป็นหลักฐานละค่ะ
แล้วก็เอาจริงนะเราก็ไม่รู้ไงว่ากลุ่มคนที่เขาพาตัวนายสุริยนต์สุริยนต์ไปเนี่ยมีอาวุธหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ก็ไม่กล้าตาม อืมนะฮะล่าสุดนายสุชาติบัวบางครับหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่รบสาม พุยางเนี่ยนะฮะ
ก็มีการรวบรวมหลักฐานพร้อมไปแจ้งความกับตำรวจสภทุ่งอ่าสภทุ่งหลวงที่อำเภอปากท่อนะ
เพื่อติดตามจับกลุ่มนายสุริยนต์ดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจมาก
ไม่ได้เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมืองนะแล้วก็เป็นถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองซะเอง
แต่ก็มาทำผิดแบบนี้ไม่สำนึกเลยแถมยังกล้าเอาปืนมายิงชิงตัวประกันผู้ต้องหาหลบหนีไปด้วยนะ
จึงจำเป็นที่จะต้องดำเนินคดีไม่ให้เป็นแบบอย่างกับคนอื่นเอาไปเยี่ยงอย่างต่อไปนะครับ
ส่วนคนที่เป็นผู้ต้องหานะครับก็มี นายสมพงศ์คีรีอายุสี่สิบห้าปีครับ
นายนพดลวันเลิศอายุสามสิบสี่ปีในเลี่ยนประเสริฐศักดิ์อายุห้าสิบเก้าปีครับ
นายบุญกองสาวงอายุห้าสิบสี่แล้วก็นายประจวบเทพสวัสดิ์อายุสี่สิบเจ็ดทั้งห้าคนนั้นถูกดำเนินคดีนะฮะเพราะว่า
ไปลักลอบตัดไม้ไผ่ลวกนะโดนในข้อหาลักลอบตัดไม้ไผ่ลวก
เขตป่าสงวนแห่งชาติไปนะครับก็เดี๋ยวต้องติดตามตัวกันต่อ